เรื่องนี้ของหมอปลามาดูเรื่องท้องทิพย์กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมบางคนถามว่าอ้าวมันยังไม่จบอีกเหรอ
ทางฝ่ายสามีภรรยามาแถลงขอโทษแล้วนี่

ใช่นี่เมื่อวานเป็นวันครบรอบที่เขาคบกันหนึ่งปีด้วยนะคะ
แต่ก็ฝ่ายชายเขายืนยันแล้วค่ะว่ายังไงก็ไม่คบกันต่อนะคะ
ทีนี้ที่บอกว่ายังไม่จบเพราะอะไร
ทางโรงพยาบาลเขาไม่จบเหมือนกันค่ะ
เอาเรื่องนะเอาเรื่องกับทางสองสามีภรรยา
แล้วก็เอาเรื่องกับคนที่ไปคอมเมนต์
ทำให้โรงพยาบาลเขาเสียหายหายด้วยคุณผู้ชม
จริงเหตุการณ์นี้มันเกี่ยวข้องกับสองโรงพยาบาล

สุพรรณบุรีว่าเป็นสถานที่ที่รับตัวของลูกเขาไปรักษาต่อ

ใช่แล้วก็ทำศพหายเนี่ยนะคะ

ก็มาที่สพเมืองสุพรรณบุรีนะคะ

จะให้ดำเนินคดีกับแปดบุคคลค่ะ
ที่ดูหมินโรงพยาบาล
ในแปดบุคคลเนี่ยนะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มแบบนี้
กลุ่มแรกคือนัทกับเตย
ก็คือสองสามีภรรยาที่บอกว่าโรงพยาบาลทำศพลูกหาย
คนนี้จะโดนแจ้งความในความผิดคือ
เอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ทำให้เกิดความเสียหายเพราะว่าเขาไลฟ์
รวมถึงความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณา
แล้วก็ความผิดฐานแจ้งความอันเป็นเท็จ
อันนี้คือสองสามีภรรยานัทกับเตยนะ
ก็โดนแจ้งความนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็มีหมินประมาทหมินประมาทโดยการโฆษณา
ซึ่งการแจ้งความเป็นการแจ้งความในคดีอาญา
ยังไม่ได้มีการเรียกค่าเสียหายนะคะ
แต่โรงพยาบาลเจ้าพญายมราชเขาบอกเลยว่า
ไม่ยอมความเด็ดขาดแม้ว่าหกคนที่มีการคอมเมนต์จะบอกว่า
รู้เท่าไม่ถึงการขอโทษก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ทีนี้เรื่องของในนัทในนัทที่เป็นสามี
คือวันที่แถลงเนี่ยทางฝั่งเตยเขาก็บอกว่า
ที่ทำเนี่ยเตยทำคนเดียวนัทไม่มีส่วนรู้เห็น
เรื่องนี้ก็ต้องไปต่อสู้กัน
ต้องไปพิสูจน์กันว่านัทไม่มีส่วนรู้เห็นจริง

ทีนี้ทั้งสองสามีภรรยานัดกับเตยเนี่ย
ก็มาที่สพเมืองสุพรรณบุรีช่วงบ่ายเมื่อวาน
สอบปากคำเพิ่มเติมทีมข่าวก็ได้คุยกับทั้งคู่ค่ะ
ฝ่ายชายยืนยันนะว่ายังไม่เกี่ยวข้องเลย
เรื่องที่ภรรยาสร้างเรื่องกุเรื่องขึ้นมา
และความสัมพันธ์ของผมกับเตยตอนนี้เนี่ยเลิกกันแล้ว
เมื่อวานครบรอบปีนึงที่คบหากัน
แต่ผมก็คุยกันในเรื่องของคดีเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องที่จะไปขอโทษโรงพยาบาลเนี่ย

แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอประสานกับทางโรงพยาบาลก่อนนะคะ